ดูที่จังหวัดชุมพรงานนี้ชาวบ้านหมู่ห้าตำบลตากแดดก็คือหา
เพราะไปเจอต้นตะเคียนที่เขาบอกว่าขุดพบแล้วเนี่ยมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นชวนขนลุกเลยค่ะ
ชวนขนลุกยังไงเอาตามไปดูที่นี่เลยบริเวณคลองใกล้กับเขตการเกาะสร้างห้างหุ้นส่วนทรายทอง
ในพื้นที่ตำบลตากแดดค่ะตอนนี้นะชาวบ้านก็กำลังพากันขนย้ายต้นตะเคียน
หลังจากที่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้รับเหมาได้ทำการขุดขยายคลอง
ตามโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรมชลประทาน ขุดไปขุดมาไปพบต้นตะเคียนเนี่ยฝังอยู่ใต้ดิน
ขนาดของมันนี่นะยาวถึงสิบสามเมตรอะค่ะ ส่วนโคนต้นจะใหญ่ประมาณสามคนโอบ
คาดการณ์ว่ามันน่าจะมีอายุกว่าสามร้อยปีก็เลยนำผ้าสามสีมาผูกเอาไว้
แล้วก็นำน้ำแดงเครื่องสักการะต่างต่างมาเส้นไหว้ด้วยความเชื่อของคนโบราณนี่แหละ
คุณผู้ชมว่าต้นตะเคียนเนี่ยเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
ชาวบ้านเขาก็เชื่อถือกันแบบนั้น โดยผู้ใหญ่บ้านนายชัยวัฒน์สายสุชนเล่าเรื่องราวให้ฟังว่า
ก่อนหน้านี้นะคะผู้รับเหมาจะนำต้นตะเคียนต้นนี้ไปเลื่อยเอามาทำโต๊ะนั่ง
แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านที่เดินทางผ่านมาเห็นว่ามีอะไรผิดปกติคือลักษณะเหมือนกับว่าตัวสั่นพูดจาเพ้อเจ้อจับใจความไม่ได้
จนกระทั่งผู้รับเหมาคนนั้นถึงกับต้องยกมือไหว้แล้วก็นำดอกไม้มาขอขมาว่าอย่างนั้นอะ ครับ
ไม่จบเพียงเท่านั้นเรื่องฮือหาชวนขนลุกยังเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกอีก
ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงผู้หญิงค่ะร้องโหยหวนคล้ายกับชะนีร้องหาลูก
เขาบอกว่าได้ยินมาจากต้นตะเคียนต้นนี้แหละ
ชาวบ้านเลยเชื่อว่าน่าจะมีลูกของแม่ตะเคียนฝังอยู่ใต้ดินอีก
ก็เลยประสานผู้รับเหมาให้นำรถแบ็คโฮลไปขุดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเชื่อไหมว่าเจอจริงจริงอะเฮ้ยเจอ
เจอท่อนตะเคียนเพิ่มอีกห้าท่อนฝังอยู่ใต้ดินอะ
ก็เลยมีการทำพิธีเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนทั้งหมด
ไปไว้ยังวัดหนองหมุกอยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบลตากแดดแล้วนะคะ
เล่าสู่กันฟังเพราะมันก็เป็นเรื่องความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน
แต่ก็ไม่ได้อยากให้งมงายว่าเห็นต้นตะเคียนทุกครั้งไป
จะต้องไปปะแป้งไปขออะไรความเชื่อแบบนี้นะคะ
ให้ดูกันว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีการขุดค้นพบแบบนี้อยู่เรื่อย
จริงนะเป็นความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชม
มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วง